แนวทางกรอบการดำเนินงานในการเจรจาในรอบนี้
วันที่ หก มกราคมจะสำเร็จหรือไม่
แล้วก็มีแนวทางการแก้ไขปัญหานี้เพิ่มเติมอย่างไร

สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี

วางแนวทางกรอบการดำเนินงานในการเปิดโต๊ะเจรจา

คงไม่ได้เรียกว่าเจรจานะครับ
เพราะว่าเป็นการทำงานของคณะกรรมการการอุดมศึกษา

คณะกรรมการก็มีทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คนนะครับ
ก็คงจะมาร่วมปรึกษาหารือกันนะครับ
ว่าภาพที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น

เนี่ยมหาวิทยาลัยมีอิสระที่จะบริหารอย่างไรก็ได้
อยู่ภายใต้สภามหาวิทยาลัย

ในตัวสภามหาวิทยาลัยนะฮะ

ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นครั้งที่สามแล้ว

เป็นการดำเนินการภายในซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าไป

จะให้ ปริญญากับนักศึกษา

ตอนนั้นก่อนหน้านั้น

ก็เห็นว่าจะเลยเถิดไปมากแล้ว

มาปรึกษาหาลือกันว่าก็ขอว่า

คณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงต่างๆตามข้อกล่าวหาทั้งหลาย
แล้วก็จะไปดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ก็จะเป็นในลักษณะที่ต้องเรียกว่าปัญญาชนนั่งคุยกันนะฮะ
ซึ่งก่อนอันนี้มีการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วชุดหนึ่งถูกไหมครับท่านแต่ว่า ครับครับ
เมื่อรัฐมนตรีรับว่าจะมาช่วยดูให้ทั้งสองฝ่ายมานั่งอยู่วันนั้น
ก็ข้อตกลงวันนั้นก็ค่อนข้างที่จะสงบลง
โดยที่ตั้งกรรมการกลางขึ้นมา
ครับ กรรมการกลางชุดนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความขัดข้องทั้งสองฝ่ายก็ยอม

ครับหลังจากที่ไปดูแล้วเนี่ยบังเอิญทาง ฝ่ายที่ของท่านสุทธิพรตอนนี้
ก็ไปดูว่าเขาจะดำเนินการต่อเลยโดยไม่รอกรรมการ
อันนี้ก็เป็นที่มาของความขัดแย้งที่เห็นปรากฏใน ข่าวทั้งหลายครับ
ท่านครับนอกจากการมีการพูดคุยกันขออนุญาตนะครับครับซึ่ง

เราไม่สามารถใช้พรบสถาบันอุดมศึกษาเอกชนปี สี่หก ได้

จนถึงขั้นต้องใช้ม สี่สิบสี่ ในการเข้ามาแก้ไขปัญหานี้

ต้องมีสองประเด็นนะครับในวันที่หกเนี่ยคงต้องคุยกันนะครับ
ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยพอจะสามารถใช้เป็น ข้อ กรณี
ที่เข้าไปควบคุมมหาวิทยาลัยได้หรือยังนะครับ
ส่วนตัวผมเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะครับใน
มันจะเหมือนเหตุการณ์ที่ไม่ไม่ปลองดองในสองสามปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาแน่นอน
แต่ว่าต้องฟังกรรมการท่านอื่นอีก ยี่สิบเจ็ด คนด้วยนะครับ

ถ้าเห็นพ้องต้องกันว่าคงจะต้องเข้าไปควบคุม

และทำให้ไม่สามารถที่จะบริหารงานต่อไปได้
ก็อาจจะต้องแนะนำรัฐมนตรีให้
ตั้งคณะกรรมการควบคุมมหาวิทยาลัยขึ้นมาครับ

การเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
เปรียบเทียบกันกับมของรัฐบาลทั่วไปเนี่ย

และกรณีแบบนี้จะเกิดขึ้นกับมหาลัยแห่งอื่นไหมครับท่าน?
ก็ในมเอกชนเนี่ยกลับมีพรบอุดมศึกษา
ซึ่งให้อำนาจอยู่ระดับหนึ่ง
อำนาจนั้นก็คือมาตราแปดสิบหกดังที่กล่าวแล้วนะครับ

กรณีที่ทำให้เกิดความ
ที่ต้องเรียกว่าอันตราย

ต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนเนี่ย
คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วแล้วก็จะใช้มาตรานี้ได้

ครับผมแต่ว่าวันที่หกนี้คือการพูดคุยกัน

หลังจากนั้นก็จะมีแนวทางในการรับมือต่อไปนะครับท่าน

นะครับท่าน ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ

ความคืบหน้าแล้วก็ข้อสรุปในวันที่ หก เพิ่มเติม

ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับให้ข้อมูลกันในวันนี้
มกราคมนี้จะเป็นการพูดคุยกันในเชิงของการให้ข้อมูลทั้งสองฝ่าย
และคณะกรรมการ ยี่สิบ กว่าคนนี้จะต้องมานั่งคุยกัน

กฎหมายที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ใช้ได้หรือไม่
หรือต้องไปถึงขั้นในการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เพื่อยุติความขัดแย้งแล้วก็คลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ไทยรัฐทีวีจะรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะครับ